การเลือกตั้งสอสอที่กำลังจะเกิดขึ้นในปีหน้า
เขตการเลือกตั้งจะลดลงนะครับจากสามร้อยเจ็ดสิบห้าเขตเหลือสามร้อยห้าสิบเขต
ตอนนี้กรกตประกาศเขตเลือกตั้งสอสอออกมาเรียบร้อยแล้ว
แน่นอนว่าย่อมมีความคิดเห็นจากพรรคการเมืองต่างๆตามมา
ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ
เห็นได้ชัดนะครับถ้าเป็นกาญจนบุรีเนี่ย
มีการแบ่งเขตของสสแมนฉัตรพันธ์เนี่ย
น้อยกว่าเขตข้างเคียงถึง ห้าหมื่น คะแนน
ซึ่งมันไม่เป็นหลักเกณฑ์ปกติของการแบ่งเขตเลือกตั้งของกกต.
นี่คือสิ่งหนึ่งที่เรากำลังจับตาดูต่อไปนะครับ
และมีหลายเขตเลือกตั้งที่ไปซอยเอาอำเภอแบ่งแบ่งออกเป็นสองเขตเลือกตั้งเลยนะครับ
ซึ่ง ก็ปรากฏชัดว่าเป็นฐานเสียงของนักการเมืองเดิม
การแบ่งเขตเลือกตั้งครั้งนี้ต้องบอกความเป็นจริงว่า
การเอาเปรียบครั้งนี้คือคือฟังคนสองสามคนนะครับ
แล้วสุดท้ายเนี่ยก็เอามาตามที่นักการเมือง
เพื่อได้เปรียบทางผลทางการเมือง
เว็บไซต์ราชกิจจานุเบกษาเผยแพร่ประกาศการแบ่งเขตเลือกตั้ง
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งจำนวน สามร้อยห้าสิบ เขตแล้ว
พักการเมืองต่างบอกว่าการแบ่งเขตของกกตไม่ได้เหนือความคาดหมาย
พร้อมตั้งคำถามเอื้อประโยชน์ให้กับพรรคการเมืองที่ใกล้ชิดรัฐบาลและคสช.หรือไม่
พรรคไทยรักษาชาติ นายจตุรนต์ฉายแสง ประธานคณะกรรมการยุทธศาสตร์
ได้โพสต์ข้อความลงบนเฟซบุ๊คส่วนตัว
ระบุทราบมาว่าการแบ่งเขตเลือกตั้ง
มีคนไม่กี่คนที่เสนอผ่านช่องทางพิเศษ
และก็ได้ผลตามนั้นอย่างน่าอัศจรรย์
หรือที่เรียกว่าเอาเปรียบกันจนนาทีสุดท้าย
พักที่มองว่าอาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากนัก
อย่างพักชาติไทยพัฒนาและภูมิใจไทย
นายนิกรจำนง เลขานุการคณะกรรมการสรรหาผู้ลงสมัคร
รับเลือกตั้งระบุว่าการแบ่งเขตเลือกตั้ง
มีการข้ามเขตข้ามแดนไม่มาก
จึงขอขอบคุณกรกตที่ประกาศการแบ่งเขตออกมาเร็ว
เพื่อที่พักชาติไทยพัฒนาและทุกพักการเมือง
จะได้เดินหน้าตั้งตัวแทนประจำเขต

และเคาะตัวผู้สมัครรับเลือกตั้งได้

รองเลขาธิการกรกตบอกว่า
การแบ่งเขตของกรกตทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต

ที่ สิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ให้ถือเป็นที่สุด
ยึดหลักของกฎหมายและระเบียบกรกตเป็นหลัก
เพราะกรกตก็กลัวการทำผิดกฎหมายเหมือนกัน
ปิดท้ายที่การเปิดรับสมัครสมาชิกวุฒิสภาวันที่สี่

วันที่ สามสิบ พฤศจิกายนที่เป็นวันสุดท้ายของการเปิดรับสมัคร
จะมีผู้มาสมัครจำนวนมาก
เพราะมีคนอยากเป็นมนุษย์ประวัติศาสตร์

กรกตจะสรุปยอดผู้สมัครทั้งประเทศในแต่ละกลุ่ม
เผยแพร่ให้ประชาชนรับทราบ
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน